ซึ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมประชาชนชาวญี่ปุ่น
ที่ไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านพักได้
จะต้องไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราว
ก็ต้องเฝ้าระวังรวมถึงมีการประสานขอความช่วยเหลือด้วย
เพราะว่าอย่างหนึ่งที่บอกก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะคะ

แล้วก็หวั่นว่าจะเกิดดินถล่มเป็นการซ้ำรอยเหตุการณ์นี้

ชาวญี่ปุ่นหลายหมื่นคนบนเกาะคิวชูทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ
ก็ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น
จากอุณหภูมิที่ลดต่ำลงและฝนที่ตกลงมา
ระหว่างอาศัยอยู่ในที่พักพิงชั่วคราวตลอดทั้งคืนนะคะ
เนื่องจากเป็นกังวลเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงถึงสองครั้งซ้อน
ขนาด เจ็ดจุดสาม เมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกายี่สิบห้า นาที

และขนาด หกจุดสี่ เมื่อวันพฤหัสบดี
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่สิบ คน
และมีผู้บาดเจ็บราว สองพัน คนค่ะ
โดยในจำนวนนี้นะคะเกือบ สองร้อย คนอาการสาหัส
ประชาชนกว่า สองแสนสี่หมื่น คน
ได้รับคำสั่งให้เร่งอพยพออกนอกพื้นที่
เนื่องจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ค่ะ
พายุฝนฟ้าขนองในช่วงเช้าวันนี้
จะส่งผลให้ฝนตกหนัก วัดปริมาณน้ำฝนถึงสูงถึง สี่สิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ในพื้นที่ของคุมาโมโตะและ โออิตะนะคะ จนส่งผลให้เกิดเหตุ
ถล่มและความเสียหายอื่นๆซ้ำเติมสถานการณ์แผ่นดินไหว
เลวร้ายยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำให้ประชาชนในพื้นที่
เตรียมความพร้อมรวมถึงติดตามสถานการณ์

ก็ยังคงระดมกำลังเร่งทำงานแข่งขันกับเวลา

ว่าอาจจะยังมีผู้ที่ติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพัง
ว่ารัฐบาลของเขาจะให้ความสำคัญสูงสุด
สำหรับการป้องกันความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวไม่ให้ย่ำแย่ไปกว่านี้ค่ะ
และจะดำเนินการอย่างเต็มที่ที่สุดในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ขณะที่ตอนนี้นะคะเรื่องของการให้บริการสาธารณสุข
ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ไฟฟ้าก็ไม่สามารถใช้การได้น้ำปลาปลาไม่ไหล
เช่นเดียวกันกับบริการขนส่งที่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องหยุดชะงัก
เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานคุมาโมโตะก็สั่งปิดอาคารผู้โดยสารค่ะ
เนื่องจากได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว
และมีการยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดเมื่อวานนี้นะคะ
รวมถึงทางด่วนถนนสายหลักเกือบ เก้าสิบ แห่งถูกสั่งปิด

รวมถึงเรือข้ามฟากก็ต้องยกเลิกให้บริการไปก่อนชั่วคราว
เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ